ดูเหตุการณ์ปุ๊ระเบิดขวดกันหน่อยนะคะปุ๊ที่ว่าคือกลุ่มวัยรุ่นค่ะ
ปลาระเบิดขวดใส่กันนะสองกลุ่มเขาท้าตีท้าต่อยกัน
อีกกลุ่มหนึ่งคุณผู้ชมมาสักประมาณยี่สิบคนค่ะพกระเบิดขวดมาด้วยปากันเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ปมเหตุที่เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ไหม ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะแย่งผู้หญิงกันมีคลิปเหตุการณ์ให้ดู อืม

ทองจังหวัดนนทบุรีนะคะเมื่อไหร่ก็คือสักประมาณห้าทุ่มของค่ำคืน
มิถุนายนที่ผ่านมาเอาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
นายโชอายุสิบห้าปีนามสมมุตินะคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดระเบิดเนี่ย
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มคู่อริเนี่ยโทรมาหาพวกตน
ลักษณะคือท้าให้พวกตนออกไปเฮ้ยตัวตัวต่อตัวป่ะอันนี้คือความเสียหาย
รถที่ได้รับความเสียหายนะคะอืมเอาล่ะนอกจากจะท้าตัวต่อตัวแล้วนะคะ
กลุ่มนายโชก็เลยบอกว่าเอาสิก็เลยรวมพวกกันได้เก้าคนค่ะ
ออกไปถึงปากทางวัดละหารไปพบไปปะไปเจอกับกลุ่มคู่อริมากันกว่ายี่สิบคน
มากกว่าสองเท่าอะนะคะพร้อมกับอาวุธครบมือ พอกลุ่มคู่อริเนี่ย
เห็นกลุ่มพวกตนวิ่งกลูเข้ามาเลยค่ะจะมาทำร้ายร่างกาย
พร้อมกับปลาระเบิดใส่อันนี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้
ส่วนคนนี้เขาไม่เกี่ยวนะคะเขาเดินเข้ามาอันนี้คุณผู้ชม
พวกตนก็เลยหนีค่ะนายโชเล่าแบบนี้นะคะหนีเข้าไปในซอยส่วนนายโชเนี่ยวิ่ง
ค่ะก็เลยถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่เท้าซ้ายจนได้รับบาดเจ็บ ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย ผู้กำกับในท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือโรงพักบางบัวทองพันตำรวจเอกศิรภพอนุสิริ
บอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยตอนนี้ทราบแล้วนะว่า
ปมเหตุเนี่ยปมเหตุของการทะเลาะกันคือสองกลุ่มเนี่ย
เขาแย่งผู้หญิงกันแล้วก็เกิดอาการหึงหวง
ทะเลาะบานปลายท้าทายกันไปท้าทายกันมา
เบื้องต้นทราบว่ากลุ่มที่ยกพวกมาถล่มเนี่ย มีทั้งหมด ยี่สิบ คน
ตอนนี้ตำรวจโรงพักบางบัวทองนะคะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวมาได้แล้ว
ห้าคนประกอบด้วยคนที่หนึ่งนายภัยรัฐคำมุมใสอายุยี่สิบปี
คนนี้เป็นคนทำระเบิดแล้วก็ปลาระเบิดใส่กลุ่มคู่อริ
คนที่สองก็คือนายอนันต์เดชจุ้ยอายุสิบแปดปี
คนที่สามนายพรชัยนามพิชัยอายุสิบเก้าปี
คนที่สี่นายวิทยาสถิตชัยอายุยี่สิบสามปี
สี่คนเป็นนายหมดเลยนะครับคนที่ห้าเป็นนางสาวค่ะโอ้โห
นางสาวพันนิพาเดชจุ้ยอายุสิบแปดปียังเป็นชาวเยาวชนอยู่
ครับทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาคือหนึ่งมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครอง
ทำให้เกิดเพลิงไหม้ทำให้เสียทรัพย์มั่วสุมซ่องโจร
ส่วนผู้ร่วมก่อเหตุที่บอกว่ามากันเป็นยี่สิบคนเนี่ย
เหลืออีกสักสิบกว่าคนที่ยังตามตัวไม่ได้
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรีบตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ปัญหาแย่งผู้หญิงกันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหนะฮะอีก